ได้มีแค่จังหวัดเดียวอุบลราชธานีเท่านั้นนะคะ
เพราะว่าเรานำเสนอกันไปก่อนหน้านี้ว่าที่นครราชศรีมาที่โคราช
เขาก็มีพิธีแห่เทียนพรรษาแบบนี้เหมือนกัน
งานก็ยิ่งใหญ่อลังการไม่แพ้กันค่ะ

ใครจะได้รางวัลถ้วยพระราชทานรับเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทไปค่ะ
นี่ยิ่งใหญ่อลังการไม่แพ้กัน

ใช่แล้วค่ะมีนางหายมาฟ้อนมารำกันด้วยนะคะ
นี่คือขบวนแห่นางรำที่บริเวณลานอนุสวรีเท้าสุระนารี
อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
นี่นางหายสวยมากนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะทางจังหวัดเนี่ยเขาได้ทำการเปิดงานประเพณีแห่เทียนพรรษา
ของจังหวัดนครราชศรีมาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อย่างเป็นทางการ
ภายใต้ชื่องานแห่เทียนโคราชเสริมบุญสร้างบารมี
ซึ่งปีนี้นะคะอย่างที่บอกว่าจัดหนักจัดเต็มยิ่งใหญ่อลังการ
ไม่แพ้ปีไหนไม่แพ้ที่ไหนด้วยนะคะ
ถึงแม้ว่าคุณดูนะสภาพอากาศจะค่อนข้างร้อนระอุพอสมควร
แต่ก็ไม่สามารถหยุดยั้งแรงบุญแรงศรัทธาของเหล่าพุทธศาสนิกชนได้นะคะ
มีทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและก็ชาวต่างชาติหลายหมื่นคนค่ะ
เดินทางมาชมความสวยงามอลังการของขบวนเทียนพรรษา
ที่บริเวณถนนโดยรอบลานอนุสวรีเท้าสุรนารีกันเนืองแน่นมาก

ซึ่งในปีนี้มีขบวนแห่เทียนพรรษาแกะสลักจากวัดต่างๆในจังหวัดนครราชสีมาเข้าร่วมประกวดทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ ขบวนด้วยกัน

แต่แชมป์ปีนี้ค่ะเป็นของขบวนเทียนพรรษาจากวัดใหม่สะประทุมอำเภอโชคชัยนะคะ
โดยปีนี้วัดใหม่สระประทุมนะคะแกะสลักขบวนเทียนอย่างสวยงามวิจิตรบรรจง

คุณผู้ชมดูภาพตามไปนะเขาจะใช้ขบวนเทียนที่มีชื่อว่าพระโมคคลานะพระสารีบุตร
อัคระสาวกเบื้องซ้ายเบื้องขวา
ขบวนเทียนมีความยาว สิบแปด เมตร กว้าง สี่ เมตร และสูง ห้า เมตรเลยนะคะ

บอกเล่าความเป็นมาของพุทธประวัติ
ด้านหน้าขบวนเทียนเป็นรูปสัตว์ป่าหิมพาน
ตรงกลางขบวนเทียนเป็นต้นเทียนสามต้น
บอกเล่าเรื่องราวพุทธประวัติด้วยนะคะคุณผู้ชม
ส่วนด้านท้ายขบวนเทียนจะเป็นรูปพระพุทธเจ้า
ยกย่องพระโมคลานะพระสารีบุตร
ให้เป็นอัคระสาวกเบื้องซ้ายและเบื้องขวาแบบนี้

ยังมีรูปช้างเอราวันและเหล่าพญานาคอีกด้วย
เรียกได้ว่าสวยงามมากยิ่งใหญ่อลังการ
จนสามารถคว้ารางวัลถ้วยพระราชทาน
พร้อมเงินรางวัลอีกหนึ่งล้านบาทได้ไปเลย
ปรบมือให้เขาหน่อยค่ะ

นี่คุณดูนะตั้งแต่หัวขบวนไปจนถึงท้ายขบวน
มีเรื่องราวที่สืบทอดต่อกันมาเป็นเรื่องของพุทธประวัติ
ล้วนเลยเห็นไหมมีที่มาที่ไปนะ
ยินดีกับวัดใหม่สระประทุมด้วยนะคะ
ขบวนก็จะเริ่มแห่จากบริเวณแยกถนนราชดำเนิน
ตามถนนสายต่างในเขตเทศบาลนครราชศรีมา

เพื่อที่จะให้ประชาชนและก็นักท่องเที่ยวนะคะได้ชม
ได้ดูขบวนแห่กันแบบจุใจไปเลย
ก็ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศช่วงควันหลงนะ
เข้าพรรษาที่เพิ่งผ่านมาเมื่อวานนี้
เราเก็บมาให้ดูให้ชมกันในหลายจังหวัดนะคะ
ว่าแต่ละจังหวัดเขาก็จัดงานยิ่งใหญ่

เขาก็จะมีการแกะสลักเทียนต้นเทียนที่เรานำเสนอ
อย่างเช่นเราอาจจะทราบกันดีอยู่แล้วว่า
อุบลราชธานีเนี่ยมีงานที่ยิ่งใหญ่มากทุกปี
ตอนนี้ที่โคราชเขาก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันนะคะ
ใครอยู่ใกล้แถวไหนหรือว่าสะดวกไปจังหวัดไหน

อย่างโคราชเนี่ยนอกจากจะมีต้นเทียนแกะสลักสวย

การแกะเทียนที่เป็นนักการเมือง
ปีมาแล้วใช่ที่มีการแบบแกะสลักนักการเมืองหลายคน

ล่าสุดเนี่ยก็จะมีอะไรนะต้นเทียน รูปนี้
คุณลุง สองพันสิบเก้า คุณลุงทำท่านี้

แต่เราก็นะก็ว่ากันไป

เป็นไอเดียสร้างสรรค์ดีเก๋